เห็นบอกหยุดไปอาทิตย์หนึ่งนี่ไปได้ตำแหน่งนางงามมาอีกตำแหน่งหนึ่งนะ

พี่ขอใช้คำนี้สำหรับครึ่งทางหลังที่ใบเฟิร์นจะก้าวไปเนี่ย
ความกดดันมันจะมากขึ้นเรื่อยนะครับ

ข้าขอสั่งให้เจ้าข้ามเพลงนี้ไปเลย
ทองร้วนอย่าทิ้งเขานะ ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้กับใครไปเรื่อยไม่ใช่

การรอคอยให้เธอเห็นใจ

ร้องได้ให้ล้าน